ความคืบหน้าคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโมนิดา
ไม่ได้พูดถึงไปพักใหญ่ๆแต่เราตามเรื่องให้ตลอดนะคะ ครับ
คือวันนี้มันมาถึงในส่วนที่ทางคุณแม่ของคุณแตงโม
คุณแม่พนิดาถูกเชิญไปไปที่ศาลจังหวัดนทบุรี
ก็ต้องไปเจอกับทางฝั่งของผู้ต้องหา
เพื่อที่จะไปเจรจากลายเกลี่ยเรื่องของการเยียวยา
ในส่วนของผู้เสียหายจากคดีอาญาค่ะ

คุณแม่ก็ทักทายสื่อมวลชนแบบเป็นกันเอง

ปตนุพัฒน์โรเบิร์ต จ๊อบนิทัศน์ กระติกอิสริน แซนวิสาพัฒน์ เอ็มพี
ก็ทยอยเดินทางมาที่ศาลจังหวัดนทบุรี

และการสอบคำให้การจำเลยในคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโมนิดา
ซึ่งทางอายการเป็นโจทย์ฟ้องจำเลยทั้งหกคน
ข้อหาหลักก็คือประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย

นอกจากนัดสอบคำให้การแล้วศาลก็นัดไกล่เกลี่ยค่าเสียหายค่ะ
ตัวทายาทของคุณตังโมก็คือคุณแม่ใช่ไหมคะคุณแม่พนิดา

สื่อถามตั้งแต่ก่อนเข้าไปในศาลว่าคุณแม่มีตัวเลขในใจไหม
เพราะที่ต้องถามก็เชื่อว่าคุณผู้ชมจำได้ไหม
มีตัวเลขอะไรออกมาตั้งแต่ช่วงเป็นข่าวแรกๆอะค่ะ

แล้ววันนี้มาคุยแล้วเนี่ยคุณแม่มีตัวเลขในใจไหม
คุณแม่ตอบว่ายังไงลองฟังดูค่ะ
ยังค่ะยัง
คุณแม่พร้อมเจรจาที่จะมีเจรจาเรื่องเรื่องอื่น

มีคิดตัวเลขในใจไว้ไหมคะ?
คิดไว้ค่ะแต่ยังบอกไม่ได้
ที่เราประเมินจากตัวเลขที่เราคิดไว้อะค่ะใช้เหตุผลอะไรบ้างคะ อ๋อ
อันนี้ยังไม่ขอตอบนะคะ
ความรู้สึกในวันนี้ที่เจอนี่ยังมีโกรธมีอะไรอยู่

ไม่โกรธใครเลยค่ะ
พวกหนูคุณแม่ไม่โกรธ
ไม่โกรธใครเลยไม่โกรธใครแล้วค่ะ
อันนี้คือก่อนเข้าไปในศาลก่อนจะไปคุยกับทางฝั่งของผู้ต้องหานะคะ

คุณกระติกกับคุณแซนมาถึงศาลก็คุยกับสื่อสั้นนะคะ
บอกว่าวันนี้พร้อมจะเจอแม่มาก
แล้วก็คิดว่าแม่ก็อยากเจอพวกเธอเหมือนกัน
เพราะได้ข่าวมาว่าแม่ไม่โกรธแล้ว
ส่วนเรื่องตัวเลขยังไม่ได้คุยอะไร
เพราะว่ายังคงปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาอยู่
ก็ตามกระบวนการนะคะ

ก็คงจะแค่นั้นอะไรอย่างเงี้ย แกบอกแกไม่โกรธอะไรคุยได้ปกติเลย อ๋อก็จริงๆปกติหนูว่าปกติ

เยียวยาอันนี้ไม่ทราบเลยอะ

ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับตรงส่วนนั้นอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย

ขึ้นไปพูดคุยกันอยู่ห้าชั่วโมงกว่านะครับ
สุดท้ายแล้วในเรื่องของการเยียวยานะ

คือจำเลยเนี่ยฝั่งของทั้งห้าคนบนเรือนะครับ
ตกลงทำสัญญาปรณีประนอมกับคุณแม่คุณแตงโม
และชดใช้ค่าเสียหายเป็นการตกลงกันต่อหน้าศาลนะครับ
ซึ่งในส่วนของคดีแพ่งนะฮะ
จำเลยชดใช้แบบนี้นะครับ
วางเงินสดให้สี่แสน
ฉบับละแปดแสนรวมแล้วก็หนึ่งล้านหกแสนบาท
นี่เป็นค่าเยียวยานะครับที่จ่ายต่อหน้าศาลนะครับ

จำนวนนี้เป็นยอดรวมทั้งหมดของทั้งหกคนนะฮะ

คนบนเรือกับอีกหนึ่งคนที่บอกว่าเป็นกุญสือ และทำสัญญา ค่ะ
จะให้เงินรายเดือนกับคุณแม่คุณแตงโมเดือนละ สามหมื่น บาท เป็นเวลา
ปี ส่วนนี้เนี่ยรวมเป็นเงินเจ็ดล้านสอง โดยเป็นเงินที่ไม่ตก
ทายาทนะนั่นหมายความว่าได้เฉพาะคุณแม่คุณแตงโมคนเดียว
ปีเดือนละสามหมื่นรวมเป็นเงินเจ็ดล้านสอง
ถ้ารวมทั้งหมดทั้งสองอย่างเข้าไปด้วยกันเนี่ยคือเงินสดกับเงินรายเดือนเนี่ย
ทั้งหมดคือเก้าล้านสองแสนบาทนะฮะ
ซึ่งในฝ่ายของคุณแม่คุณแตงโม พอใจ คุณแม่คุณแตงโมตัดสินใจ ค่ะ
ถอนคำร้องขอเป็นโจทย์ร่วมในคดีอาญานะฮะ
นั่นก็คือคุณแม่คุณแตงโมไม่ติดใจฟ้องร้องในคดีอาญาแล้ว
คดีแพ่งก็ถือว่าตกลงเรื่องการชดใช้ตามที่เขาบอกมาแบบนี้
นั่นเท่ากับว่าก็เหลือคดีอาญาที่ทางฝั่งอายการที่จะดำเนินการต่อไป
มีรายงานว่าคุณกติกกับคุณแซน เพื่อนของคุณแตงโม
วันนี้นำต่างหูนี่ฮะ เห็นบอกเป็นต่างหูเพชร
เห็นน่าจะเป็นมุกนะคะ ต่างหูมุกค่ะ อ๋อมุกใช่ไหม ต่างหูมุก
มูลค่าสักห้าหมื่น ห้าหมื่น นำมามอบให้กับคุณแม่คุณแตงโมด้วยนะฮะ ห้าหมื่นประมาณค่ะ
มอบให้ตอนที่ ก่อนที่คุณแม่คุณแตงโมจะขึ้นรถกลับ
หลังจากลงมาจากศาลนะครับ แต่ก็ไม่มีใครให้สัมภาษณ์เพิ่มเติมเลยนะ
ทีแรกคุณแม่บอกจะมาให้สัมภาษณ์เพิ่มเติมเหมือนกันไม่ได้ให้สัมภาษณ์นะฮะ
คดีอาญานะครับที่มีการยื่นฟ้องกันไว้
สารนัดสอบปากคำจำเลย ยี่สิบสอง ธันวาคมนี้นะครับ
ที่ถูกฟ้องในข้อหาประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายนะฮะ
หลังจากทราบข่าวตรงนี้นะฮะเรื่องการชดใช้เยียวยาจบคดีทางแพ่ง
ว่าคุณแม่พอใจแล้วถอนฟ้องคดีอาญาด้วย
ทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดทนายตั้ม
เลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชน
โพสต์เฟซบุ๊ก นี่ทนายตั้มยิ้มใช่ไหม
พี่อุ๋ยว่ายังไงคะ ยิ้มหรือว่าเบ้ปาก
นี่ โพสต์ภาพนี้ หรือว่ายังยิ้มไม่ สุดดี
แล้วมีข้อความบอกความยุติธรรมถูกพรากไป
เพราะเงินเก้าล้านสองแสนบาทคนนอกอย่างพวกเราก็ได้แต่เบ้ปาก

บางคนก็บอกราคาถูกเกินไปมาก
สำหรับชีวิตคนคนหนึ่งยิ่งเป็นชีวิตลูกตัวเองแล้ว
ไม่น่าเอามาตีราคาแบบนี้
แฮชแท็กเรื่องของคุณแม่ก็มี
หลายคนก็บอกเอ้าแยกย้าย

เอาเป็นว่าคุณแม่เขามีความสุขแล้ว
พอใจแล้วเรื่องก็จบแล้วทุกคนก็แยกย้าย
เดี๋ยวรอทางคดีอาญานะยี่สิบสองธันวาคมนะฮะ
สารท่านนัดสอบปากคำเกี่ยวกับเรื่องของจำเลยนะครับ